เชฟทำไมต้องเอามารวมกันแบบนี้ก่อนนะ เอามาผสมอย่างเงี้ย เออเออ ทำไมเราไม่ผัดในหม้อ
ผัดแล้วไปค่อยเติมอะ เพราะถ้าเราลงกระทะเลยอะเหมือนมันความความชื้นอะมันจะหายไป มันจะแบบเกิดโอกาสไหม้ได้

ต้องครับไอตัวพาเมซานเนี่ยมีน้ำมันอยู่แล้ว เราแค่ อ่าโอเคโอเค ไม่เทให้เหรอ

มากเลยเอาอีก อะ โอ้คุณผู้ชม

โทรทัศน์ที่บ้านได้กลิ่นไหม ดี หอมมากเลยอะ เฮ้ยมันดีอะเชฟ แล้วไงต่อบอกมา อันนี้อันนี้เราเราต้องรอคนไปเรื่อย
ใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ใช่ไหมคะ รอพาเมซานชีสครับ

แต่งด้วยมะเขือเทศครับ แต่งด้วยมะ

แล้วก็ใส่พริก อะอภิษ วิล็อกเก็ตเขาชอบกินแล้วก็
เดี๋ยวจะเอาไปทำให้สามีทาน

แซลมอน ถ้าเราไม่ไม่ทาน smoked salmon เราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ

ฟีดเสร็จแล้ว เอ๊ะ เชฟโชว์เร็ว โชว์คุณผู้ชม อะ
เสร็จแล้วค่ะ ปิ่น แทน
แทนแทนแทนแทนแทน
แล้ว มันดูเยอะ จานเพราะเราดูแบบว่า มาก
ดูแบบว่า แน่นอะมันดูอูมมากเลยค่ะ

ค่ะ แต่ของเชฟดูดีมากเดี๋ยวว่าเชฟต้องให้คะแนน เรา เชฟ

อันนี้เป็นไงบ้างคะคะแนนหน้าตาความสวยงาม

จ้า สวย

แต่รสชาติเออให้คะแนนก่อน

เชฟชิมของเชฟชิมของเรา

เหมือนกันนะคะ แต่เมื่อกี้เราแอบใส่แบบว่า

อืม ไหนพี่ลองชิมของเราซิ

อะ เข้าไหม อืม อืม อืมอร่อย อืม เข้ากัน

แซลมอนเขาจะมีความเค็มนิดอยู่แล้ว
แล้วพอมาเจอแบบว่าซอสที่เชฟปิงทำไว้เนี่ย
มันจะเปรี้ยวหวานมันเลยพอดีกัน
แล้วไม่คือที่สำคัญคือว่ามันง่ายจริงๆเนาะ
เมื่อกี้ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากด้วย อืม ใช่ค่ะ

มะเขือเทศเนี่ยถ้าคนไม่ชอบทานก็ไม่ต้องไปอบอะไร

ที่ใช้เวลานิดนึงเพราะว่ามีมะเขือเทศใช่ไหมเพราะต้องอบสิบนาที

ชิมชิมชิม เอออภิษก็ต้องชิมนะ เป็นไงอะ ไม่ชอบ จริงหรือเปล่า มันยังมีความเป็นมะเขือเทศอยู่ไหม?
มันมีความเป็นมะเขือเทศแต่ว่ามันมันมันกลิ่นมันน้อยลงอะ กลิ่นอะกลิ่นความเป็นมะเขือเทศน้อยลง นิ่ม อะก็ได้
ง่ายขึ้น อืม อืมอืมอร่อยเลยค่ะ อืม มันจะหวานขึ้น ทานได้ให้ทานได้ ทานได้
ถ้าเราทานได้เราเชื่อว่าหลายๆคนทานได้เพราะว่ามะเขือเทศแบบ
กี่คะแนน สี่จุดห้า
แล้วกันนะครับ สี่จุดห้า อีกจุดห้ามันหายไปไหนคะเชฟ ไม่อะ
เส้นมันเยอะไป เงียบเงียบ
สำหรับเมนูกระทะหล่อวันนี้สองแม่บ้านของเราได้คะแนนรวมไปที่ เก้าจุดห้า คะแนน
เสียดายเสียดายขาดอีกเสี้ยวเดียวก็จะได้เต็ม สิบ คะแนน แต่ไม่เป็นไรนะคะ
ถึงจะไม่ได้คะแนนเต็มสิบแต่คะแนนความสวยแซ่บเอาไปเต็มร้อยเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณเชฟมากๆเลยนะที่มาสอนแบบว่าเมนูอันแสนง่ายดายนะ

ช่วงหน้านะคะพี่กาวเราต้องทำตัวเป็นนางมันร้าย
เพราะผู้ชายคนนี้เขาชอบแบบตัวร้าย

ที่ก็เขาชอบไงเขาเลยมารายการเราใช่ไหม

ไม่รู้สินะว่าแบบเขาจะเปลี่ยนใจมาชอบเราสองคนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิต้องช่วงหน้านะในช่วง

เชฟบ๊ายบายนะ